คุณผู้ชมคะประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

เรามาตามกันหน่อยค่ะเพราะว่าพาดหัววันนี้เนี่ย
พบหนุ่มพม่าคาเตียงโรงพยาบาล
ตำรวจเจอย่านรามคลั่งจับยัดสังเต
ผู้ชายคนนี้คือใครเขาเป็นนักไวโอลินชาวพม่า

ใช่คือดังมากค่ะเป็นระดับมาสเตอร์เลยคุณผู้ชม
มาเที่ยวกับคู่มั่นแล้วก็หายตัวไปตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม
ก็มีการตามข่าวตลอดเลยญาติญาติแล้วก็คุณแม่ที่พม่าเนี่ย

คือแฟนสาวที่เขามาด้วยกันก็พยายามตามหา
เพราะเบื้องต้นแฟนสาวก็ไปแจ้งความในวันที่สามสิงหาคม

ไปแจ้งความบอกว่าแฟนของเธอชายชาวพม่าคนนี้
หายตัวไปตั้งแต่เย็นวันที่สองสิงหาคมช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา
ไม่ได้เอาพาสปอร์ตออกไปด้วยไม่ได้เอาติดตัวไปด้วย
และนึกว่าแฟนของเธอจะแค่ลงไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ

แต่ปรากฏหายข้ามวันข้ามคืนติดต่อไม่ได้
ใช่ทีนี้แหละครับก็เลยต้องตามตัวกันให้ยุ่งเลยนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะคะก็คือนายเนียนจันอูอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นชาวพม่าแล้วก็นักไวโอลินชื่อดังระดับมาสเตอร์เลย
ทีนี้พอมีข่าวนี้ออกมา
พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็สั่งเลยนะให้ไปตรวจสอบตามโรงพยาบาล

แล้วก็ประสานข้อมูลจากหลายหน่วยงาน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็เป็น
เหมือนเป็นลูกเป็นหลานคนดังของพม่าเขาเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นหลานชายของสมาชิกสภาชาติภัณฑ์แห่งเมียนมาร์
และอดีตอธิบดีกรมอายการของเมียนมาร์ด้วย
ทีนี้ก็เลยมีการประสานติดต่อกันระหว่างทางการไทยกับทางการพม่า
ในการที่จะตามตัวผู้ชายคนนี้ให้เจอนะครับ
กลัวว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับครอบครัวเขาก็เป็นห่วงครับ
ใช่เพราะว่าคือจริงที่ครอบครัวเขากังวล
เขาก็ไม่คิดหรอกว่าจะโดนจับไปเรียกค่าถ่าย

ขบวนการค้ามนุษย์จะจับให้ไป ทำงานหรือ เปล่าเนี่ยค่ะ อืม ครับ

เมื่อวานนี้ช่วงประมาณสัก สิบเอ็ด โมง
ทางด้านพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง

กับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ก็ยืนยันนะว่าตอนนี้เจอตัวแล้ว
นายเนียนจันอูเนี่ยเจออยู่ที่โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี

เพราะว่าชุดข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มันมีเป็นชิ้นไงคุณ

แล้วเขาก็ค่อยเอามาประติดประต่อเรื่องกัน
ครับคือตอนแรกแฟนสาวของ นายเนียนจันอู
มาแจ้งความไว้ที่สนสุธิศาลนะครับ
และหลังจากนั้นเองก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ไปพบว่านายเนียนจันอูเนี่ย
อยู่แถวบริเวณโรงแรมดิอามารอถนนรัชดาพิเศษย่านห้วยขวาง

ในลักษณะของการเดินโซซัสโซเซคล้ายคนเมา

รอปภที่อยู่แถวนั้นเก็บมือถือไปส่งคืนให้
แล้วก็พบว่านายเนียนจันอูนะนะ
เหมือนเดินเมาแล้วก็มีเสียงคล้ายร่ำไห้
ที่รอปภจะประคองพาไปนั่งที่ป้ายรถประจำทาง
และตรงป้ายรถประจำทางนี่แหละเป็นมุมอับแล้ว

กล้องวงจรปิดไม่สามารถจับภาพได้แล้ว
อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในวันที่สามสิงหาคม
นั่นคือภาพสุดท้ายของนายเนียนจันอู

หลังจากช่วงหัวค่ำของวันที่สามสิงหาคม
นายเนียนจันอูหายไปอยู่ที่ไหน
คือพอเจอแบบนี้แล้ว

เขาก็ได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะสนหัวหมากนะคะ

อารวาสอยู่หน้าวัดเทพลีลาที่ซอยรามคำแหงสามสิบเก้า
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอจริงคือเป็นผู้ชายเดินโวยวายอยู่
ก็เลยคุมตัวเอาไว้ พอตรวจสอบเขาไม่มีเอกสารนี่เพราะคุณ ก็บอกใช่ไหมแฟนเขาบอกว่าไม่ได้พก ใช่ฮะ
อร์ตอะไรออกไป ทีนี้ก็เลยเอาตัวไปขังเอาไว้ที่สอนอหัวหมาก อืมครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้

เจ้าหน้าที่สิบเวรเขาก็เลยเห็นว่าเอะอะ
ก็เลยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนพรัช

พอส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

พอรีบรักษาเพราะเขามีอาการบาดเจ็บที่กระดูกต้นแขนขวาหักนะฮะ
แต่ไม่พบเอกสารใดติดมา
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตามหาญาติอย่างไร
จนกระทั่งนี่แหละครับข่าวคราวของเขาอยู่ในหน้าสื่อ
พยาบาลก็จำได้โอ้โหสงสัยเป็นผู้ชายคนนี้แน่นอน

พยาบาลบอกว่าอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละ

ทั้งหมดก็เลยต้องมีการประติดประต่อกัน

ครับ ทราบว่าเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคปอดอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็เราก็กำลังให้เขาสอบถามตัวยาที่เขาทานนั้นเป็น จะจะทำให้เขาเกิดอาการ มึนงงหรือเบลอหรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับได้ได้มาส่งตั้งแต่วันที่วันที่วันที่สามวันที่ห้าครับวันที่ห้านะครับ

เจ้าตัวไม่ได้พกพาสปอร์ตนะครับแล้วก็
นี่แหละครับพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองพบชน.
ก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่ตัวนาย เมียนจันอูต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็รองพบชนก็เปิดเผยนะครับว่า ปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ก็ไปพบว่าหลังจากที่นายเนียนจันอูเนี่ยเขาโซซัสโซเซรอปภช่วย
ไปอยู่ที่ป้ายรถเมย์แถวหน้าโรงแรมดีออมอรอล
จากนั้นเขาขึ้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองไปแต่ไม่ทราบจุดหมายปลายทาง
ก็เลยมีการตรวจสอบรถแท็กซี่ว่าเป็นของอู่ไหนหรือสหกรณ์ไหนเพื่อติดตามตัวต่อ
และท้ายที่สุดก็เลยเข้าสู่เรื่องของการติดตามตัว
และได้ข้อมูลจากสนหัวหมาก
แล้วก็พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองนี่
ไปที่ห้องอายุรกรรมชั้น สิบเอ็ด

คือทั้งหมดนี้มันคนละพื้นที่กันหมดเลยนะคุณสุดสกุล

ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ระบุด้วยนะคะ
บอกว่าทางตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ได้รับการมีการประสานไปยังญาติของนายเนียนจันอู
แล้วก็ทราบว่านายเนียนจันอูมีโรคประจำตัวก็คือโรคปอดนั่นเอง
ทีนี้มันอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ว่ายาที่กินเข้าไปคงทำให้เกิดอาการเบลอหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้จะต้องรอผลจากแพทย์เจ้าของไข้ก่อน
เพราะว่าพอพบตัวแล้วมีการรีบประสานไปเลยนะ

ซึ่งทางการพม่าก็ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ของไทยทุกคนเลย
ช่วยกันติดตามตัว พลเมืองของพม่ามาได้
แล้วก็ให้การดูแลรักษาเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ฟังรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
อูนะครับนะฮะวันนี้ก็อาการปลอดภัยทุกอย่างนะครับนะก็ต้อง ขอบคุณทางโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับนะซึ่งได้ให้การช่วยเหลือในด้าน มนุษยธรรมนะครับนะก็ยังไม่ทราบเลยว่า ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่มีบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ได้เป็นบาดแผลอะไรมากนะครับนะและยังอยู่ในการงงๆมึนๆบ้างเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ย
นะจนกระทั่งปลอดภัยมาจนถึงวันนี้นะครับนะแล้วโรงพยาบาลก็พยายามตรวจสอบนะว่าเป็นใคร
นะครับนะฮะก็จนกระทั่งเราทราบยืนยันตัวแน่นอนแล้วว่าเป็น
วันนี้สิ่งที่ ประเทศไทยเราเนี่ย
รับคำชื่นชมจากสถานทูตพม่านะครับ

เอาเป็นว่าสรุปแล้วเจอตัวแล้ว

ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ
แม้ว่าตอนที่นายเนียนจันอูจะมาเข้าโรงพยาบาลนพรัชราชธานี
และหมอพยายามที่จะดูแลกันพยาบาลจะดูแลกัน
แต่ว่านายเนียนจันอูก็ไม่พูดไม่ทำตามคำสั่ง

พยาบาลของพยาบาลและเอะอะโวยวายนะครับ

คุณหมอก็คุยกับนายเนียนจันอู
คือไม่รู้เรื่องแหละเพราะเขาคุยเป็นภาษาพม่านะครับ
เนี่ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติม

บอกว่าทางแม่ทางครอบครัวของนายเนียนจันอู
พอรู้แล้วว่าตอนนี้ตำรวจพบตัวลูกชายแล้ว
แล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนพรัช
ซึ่งคุณแม่ของนายเนียนจันอูก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ของไทยนะคะ
แล้วก็เลยรีบโทรแจ้งคุณพ่อในเนียนจันอู
ที่เป็นบกหนังสือพิมพ์เมียนมาร์โพสต์
รวมถึงแจ้งทางนายอูจอซานสมาชิกสภาชาติแห่งเมียนมา
แล้วก็อดีตอธิบดีกรมอายการของเมียนมาร์
ซึ่งเป็นพี่ชายของคุณแม่คือเป็นลุงนั่นแหละค่ะ

ให้รีบมารับตัวรวมถึงเดี๋ยววันนี้
ลูกสาวคนเล็กก็จะมาจากสิงคโปร์เลยนะ
มารับตัวในเนียนจันอูถ้าเกิดว่าหมอรวมถึงตำรวจเนี่ย
อนุญาตให้กลับก็จะเดินทางกลับประเทศทันทีนะคะ
สบายใจกันทุกฝ่ายแล้วนะครับเจอตัวแล้วนะครับ